ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าความแซ่บของดาราวงการบันเทิงบ้านเราไม่หยุดไม่น้อยไม่ถอยไปเลยจ้า
ที่สำคัญมาเป็นแพ็คคู่เลยเขา no care no สนฝนตกแล้วไง จะใส่บิกินี่จ้า เออนะคะ
นี่เริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่าคุณหนิงปณิตาและคุณวุ้นเส้นวิริธิภาค่ะ
จับมือกันไปเลยจ้ะ พาลูกทีมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ความงามบินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึง
ยุโรปว้าวเรียกว่าฟินแฮปปี้กันทั่วหน้าเลยนะคะรวมไปถึงชาวเน็ตด้วยแล้วก็ชาวเราได้ฟินเหมือนกัน

หิมะตกขนาดไหนก็บิกินี่ไปเลยค่ะเออนะคะ
แล้วต้องบอกว่าพากันประชันความเซ็กซี่

โดยเฉพาะชุดว่ายน้ำทูพีชสีดำคล้ายกันเลยจ้ะ

เทียบความสวยกันไปเลยมาเป็นสวยแบบแพ็คคู่นะคะ

สบายก็เป็นคนแต่งตัวแบบว่าเออบิกินี่
แล้วก็รองเท้าแตะแค่นั้นเอง ง่ายๆ
นะคะแต่เซ็กซี่แซ่บไฟลุกต่างกัน

น่าจะเป็นอุณหภูมิร้อนประหลอดแตกไปเลยนะจ๊ะ

แต่สำหรับดิฉันคิดว่าเดือดพอกันเลย

หนิงผอมลงเยอะเลยอะ

มันยายแจ๊คบอกเลยเออนะคะ

นะคะนี่เลยอุ้มลักษณะ

บ้านท้ายเธอสวยนะ แล้วคู่นี้เขาขยันออกกำลังกายด้วยนะ

แซ่บเผ็ดร้อนเดือดปุด

ด้วยการจับมือกันไปโชว์ความแซ่บท้าลมร้อนกัน

ให้คะแนนความแซ่บเซ็กซี่แบบไม่ถูกเลย
บทพี่ให้ก้าวก็เสียใจ
กดน้องให้สิบก็กลัวพี่จะเสียใจอีก

เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งกันแล้วนะคะแต่ว่ายังหุ่นเป๊ะปังมากเลย

โอ้โหมาใส่แม่รอดหมดจ้ะ

เราชอบก้นเขาอะมันเฟิร์ม

แบบนี้คุณผู้ชมเขาเรียกว่าไม่เหนื่อยฟรี

เพราะฉะนั้นโชว์ไปเลยจ้ะแม่

เราไปถ่ายแบบเขากันบ้างป่ะ